คุณผู้ชมคะดูแฮชแท็กในทวิตเตอร์อีกหนึ่งแฮชแท็กที่ผุดขึ้นมาเช้านี้เนี่ย
ก็คือแฮชแท็กคำว่าเปรมชัยนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยนะคะ
ซึ่งเจ้าสัวเปรมชัยหรือว่านายเปรมชัยกรณสูตรเนี่ย
ก็ล่าสุดสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค เจ็ด
ได้พิจารณาพิพากษาจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญานะคะ
ในคดีติดสินบนเจ้าพนักงานนั่นเอง
เมื่อเช้าที่เจ้าสัวเปรมชัยมาเนี่ยนักข่าวก็ไปรอสัมภาษณ์กัน
เห็นไหมคะ คือนายเปรมชัย เครียดนะ
ใช่แต่พูดกับนักข่าวสั้นนะ
แค่บอกว่าเจ็บขาตอนเดินลงบันไดมา

คือนักข่าวบอกว่าก็ท่าทางเหมือนคนป่วยเลยฮะ
เดินกระเพลกใส่รองเท้าสลิปเปอร์นะครับ
เท้าขวามีผ้าพันแผลเอาไว้
ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด
แล้วก็เดินขึ้นศาลไปในทันทีนะครับ
ค่ะบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นเป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมา
นายเปรมชัยกรณสูตรก็เดินทางไปที่ศาลอาญาคดีทุจริต

ในคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค
เนี่ยได้ยื่นฟ้องนายเปรมชัยเป็นจำเลยที่หนึ่ง
และนายยงโดดเคลือคนขับรถเป็นจำเลยที่สอง
ข้อหาก็คือร่วมกันให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สิน
หรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงาน
เพื่อจูงใจให้กระทำการใดไม่กระทำการใด
หรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประกอบมาตรา แปดสิบ
เอาง่ายคุณผู้ชมที่ดิฉันเล่าให้ฟังทั้งหมดเมื่อกี้นี้
คือเสนอให้สินบนเจ้าพนักงาน
ที่เราเรียกกันว่าคดีติดสินบนเจ้าพนักงานนี่แหละค่ะ
โดยคดีนี้นายเปรมชัยกับพวกถูกกล่าวหา
ว่าได้ร่วมกันเสนอให้สินบนนายวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก
เพื่อที่จะแลกกับการปล่อยตัวไม่ดำเนินคดี
ตอนที่ลักลอบตั้งแคมป์บริเวณห้วยปะชิ
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็พบซากเสือดำสัตว์ป่าคุ้มครองอีกหลายชนิดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
วันที่ สี่ วันที่ ห้า กุมภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ครับ
ซึ่งศาลก็ได้พิจารณาพยานหลักฐาน
พิพากษาว่านายเปรมชัยมีความผิดตามฟ้อง
เนื่องจากมีการพูดส่อเจตนา
ในลักษณะยื่นข้อเสนอให้สินบนแก่นายวิเชียน
เพื่อขอให้ปล่อยตัวขณะจับกลุ่ม
แม้ว่าจะไม่ระบุว่าสินบนคืออะไรก็ตาม
พิพากษาจำคุกหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญา
และให้รอรับโทษต่อจากคดีล่าสัตว์ป่า

คือคดีล่าสัตว์ป่าของศาลจังหวัดทองผาภูมิเนี่ย
ก็พิพากษาจำคุก หนึ่ง ปี สิบหก เดือนไปแล้วนะครับ
ค่ะส่วนนายยงศาลก็พิจารณายกฟ้องนะคะ
เนื่องจากไม่พบความเกี่ยวข้อง

เรื่องของข้อความคำพูดของนายเปรมชัยเนี่ย
นายเปรมชัยพูดว่ามีหนทางช่วยอะไรไหม
เงื่อนไขอะไรหากปล่อยตัวผมอยากได้อะไร
จะหามาให้อันนี้ไม่ได้ระบุว่าจะให้อะไร

สารใช้เวลาในการอ่านคำพิพากษา

ก็มีการยื่นหลักทรัพย์ประกันตัว
ซึ่งสารก็พิเคราะห์แล้วเห็นสมควรให้ประกันตัว
โดยมีการตีราคาประกันเป็นเงินสดนะคะจำนวน สองแสน บาท
เงื่อนไขก็คือห้ามเดินทางออกนอกประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังจากนั้นค่ะนายเปรมชัยก็ได้เดินทางกลับทันที

คือบอกสั้นเหมือนกับถือไม้เท้าแล้วเดินกระเพกมา

แล้วหลังจากนี้ก็จะมีการยื่นอุทธรณ์เพื่อขอต่อสู้คดีต่อไปนะคะ
ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน สามสิบ วัน
แล้วก็นายเปรมชัยเองหลังจากคดีนี้ยังต้องสู้อีกหนึ่งคดี
ก็คือคดีครอบครองงาช้างแอฟริกานะครับโดยเป็นจำเลยร่วมกับภรรยา
แล้วก็คดีครอบครองอาวุธปืนไรเฟิลโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะครับ